ถึงแม้วันนี้จะมีการพบผู้ติดโควิด สิบเก้า รายใหม่เป็นเลขสองหลักก็คือ สิบเอ็ด ราย
แต่ว่าทั้งหมดนั้นเดินทางกลับมาจากคูเวทนะครับ
เราไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศ
ก็ทำให้ใจชื้นได้อยู่บ้างครับ
ทำให้สวบคนั้นเขาก็คลายล็อกให้ในเฟสที่สาม
รวมทั้งปรับลดเวลาเคอร์ฟิวให้อีกหนึ่งชั่วโมงติดตามจากรายงานครับ ที่ประชุมสบคมีมติลดเวลาเคอร์ฟิวลงหนึ่งชั่วโมงเป็นห้าทุ่มถึงตีสาม
นนี้ พร้อมให้เดินทางข้ามจังหวัดได้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ต้องเป็นไปตามข้อกำหนดของจังหวัดนั้นๆ ส่วนการผ่อนปรนกิจการและกิจกรรมในระ
ยะที่ สาม มีหลายประเภท เช่นห้างสรรพสินค้า ขยายเวลาบริการได้ถึง สาม ทุ่ม เช่นเดียวกับศูนย์แสดงสินค้า และสถานที่จัดนิทรรศการ ซึ่งมีพื้นที่ไม่เกิน สองหมื่น ตารางเมตร

ร้านเสริมสวยสามารถทำสีผมได้แต่ต้องไม่เกินสองชั่วโมง
นอกจากนี้ยังคลายล็อกให้คลินิกเวชกรรมเสริมความงาม

เช่นเดียวกับร้านนวดแผนไทย สปา

แต่จำกัดจำนวนผู้เล่นแบบรวมกลุ่ม
อนุญาตให้ฝึกซ้อมกีฬาประเภททีม

แต่จำกัดผู้ร่วมกิจกรรมไม่เกินสิบคน

ขณะที่โรงหนังสามารถนั่งคู่ได้
แต่จำกัดผู้ชมไม่เกิน สองร้อย คนต่อรอบ
พร้อมให้ใส่หน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างอย่างเคร่งครัด
โรงมหรสพแสดงได้เฉพาะลิเก
ลำตัดและการแสดงพื้นบ้าน
แต่การแสดงดนตรีและคอนเสิร์ตยังห้าม
สุดท้ายสวนสัตว์สามารถเปิดบริการได้แล้ว

ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนเป็นต้นไป

คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล

โควิด สิบเก้า จะกลับมาระบาดอีกครั้ง
และจะมีผู้เสียชีวิตมากกว่ารอบแรก
ตราบใดที่คนไทยยังไม่มีภูมิต้านทาน

คือความเสี่ยงต่อการแพร่และรับเชื้อ
ทุกคนจึงจำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัย

ปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
รวมถึงต้องใช้แพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันไทยชนะ
เพื่อลงทะเบียนเข้าออกสถานที่
และไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในระลอกที่สอง

ทั้งหมดเป็นกลุ่มแรงงานที่กลับจากคูเวท
และอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐ
และวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน